เกมการแข่งขันเริ่มมาได้ห้านาทีนะคะ

แต่หลังจากนั้นนะคะพัทยาก็มายิงแซงสามประตูรวดนะคะ
นาทีที่สิบสามค่ะจากสามารถการพักดีตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ตามตีเสมอได้นะคะจากพีรพลสัตย์ซื่อนาทีที่ สามสิบ
แต่ก็ทำได้แค่นั้นค่ะจบเกมเสมอกันไปสามประตูต่อ

หนึ่งนะคะเสมอกันอยู่ นาทีเดียวกันค่ะสุภวุฒิเถื่อนกลางค่ะ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ค่ะ

สุภวุฒเถื่อนกลางยิงลูกที่สองของตัวเองนาทีที่ยี่สิบเจ็ด
พร้อมกับนำเป็นดาวสันโวที่ สิบแปด ประตูด้วยตอนนี้ค่ะ

รณชัยจูงวงสวัสดิ์นะคะยิงทีมเก่านาทีที่ สามสิบห้า
นาทีที่สามสิบสี่แล้วก็สี่สิบค่ะ
ยังคงเป็นทีมนำแข่งสิบแปดนัดมีสี่สิบหกคะแนนค่ะ
ผลการแข่งขันอีกสองคู่เมื่อวานนี้นะคะ
กรมทางหลวงก็ชนะห้องเย็นท่าข้ามไปสามประตูต่อหนึ่ง
และศรีสะเกดค่ะชนะราชนาวีห้าประตูต่อหนึ่งค่ะ
ในวันนี้ยังคงมีการแข่งขันกันต่อนะคะ
เวลา สิบหกนาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เกมคู่ระหว่างสมุทรสาครเจอกับการท่าเรือนะคะ
ส่วนอีกสองคู่ในเวลาสิบแปดนาฬิกาก็คือ

และนครราชศรีมาเดอร์มอลวีวันเจอกับสุราธานี